บอกว่ามิตรภาพของความเป็นเพื่อนนั้นกี่ปีนะคะก็ไม่เคยจางหายไปไหนค่ะ
อย่างคุณโจนะคะได้จากเราไปแล้วค่ะแต่ว่าเพื่อนๆนะคะ
ได้จับมือการถ่ายทอดความรักแล้วก็ความคิดถึงนะคะ
ที่มีต่อคุณโจเนี่ยออกมาผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่ายังคิดถึงอยู่เลยค่ะ
จะซึ้งและก็เศร้าขนาดไหนนะคะ
ฟนหลายคนฟังแล้วนี่แบบว่าสะเทือนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม นะ ค่ะ
ยังคิดถึงอยู่เลยบทเพลงนี้แม้ว่าเป็นบางช่วงบางตอน
แต่ว่ารู้ได้รู้สึกได้ถึงความคิดถึงเลยนะคะ
โดยหลังจากที่ทั้งสองหนุ่มค่ะโพสต์ไปก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์คิดถึงหนุ่มโจ
แล้วก็ให้กำลังใจนะคะคุณดิบและคุณตาค่ะกันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ซึ่งผู้จัดผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่นะคะเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ว่าเพลงนี้ได้ใช้เวลาแต่งเพียงหกชั่วโมงเท่านั้น
ซึ่งกลั่นตัวโน้ตนะคะออกมาจากความรักแล้วก็ความคิดถึงค่ะ
ที่พวกเขามีต่อโจ แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะ คือต้องการจะมอบให้เป็นกำลังใจกับแฟนคลับ
แล้วก็ทุกคนที่กำลังจะเจอกับการสูญเสียสิ่งที่รักค่ะ
หรือว่าคนที่รักที่สุดไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ
โดยเพลงนี้ค่ะทุกคนจะได้ฟังกันแบบเต็มๆในวันพรุ่งนี้ค่ะ
กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย วันของการจากไปของคุณโจพอดีค่ะ